เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวปัจจุบัน
เราไปเที่ยวไหนเราก็ถ่ายคลิปวีดีโอถ่ายไวรัลคลิปนะฮะ
เพื่อที่จะเผยแพร่สถานที่ท่องเที่ยวนั้น
แต่คราวนี้นะครับองค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยว
เขาก็จัดประกวดเลยสำหรับคลิปวิดีโอต่างเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว
ก็คือการย้อนอดีตย้อนวัยให้การท่องเที่ยวนั้นสวยงาม
แล้วก็ได้คลิปที่สวยแบบนี้แหละครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่สวยงามนะครับความยาวไม่เกินสองนาที
บอกเล่าเรื่อง ราว ของ สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ทั้งๆที่มี ภาพจริงๆอยู่ข้างหน้า
อย่างอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ภาพถ่าย จริงในวัย เด็กของ ชายหนุ่มทั้งๆที่ได้เห็นชีวิตจริง
ซึ่งเป็นหนึ่ง ในทีมผู้ จัดทำคลิป เดินไปที่ โปรเจคเตอร์
แฝงความตลกขบขันและความน่ารักเอาไว้
ในการประกวดคลิปสั้นในหัวข้อ
ได้รับเงินรางวัลจำนวนถึงหนึ่งแสนบาท
พร้อมกับโลกเกียรติคุณด้วยนะครับ

ในการพัฒนาคอนเทนต์ของคลิปเหล่านี้ด้วยนะครับ
โดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่าอพทนั้น
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์

โดยใช้วิธีให้คนรุ่นใหม่นักเรียนนักศึกษา
ไวรัลคลิปเพื่อส่งเข้าประกวด

ก็ตอนนี้มีเพียง หก คลิปวิดีโอจาก หก ทีม
ที่ผ่านเข้ารอบและได้รับรางวัลต่างนะครับ

ที่จะต้องเผยแพร่แนวคิดเรื่องการท่องเที่ยว

ทีนี้ก็ต้องมาดูโจทย์นี้ว่า
ในโลกปัจจุบันนั้นนะก็จะต้องปรับเปลี่ยน
ให้ถูกกับจริตของคนโดยทั่วไปนะครับ
คิดว่ากลุ่มคนที่มีผลต่อการท่องเที่ยว
อย่างยั่งยืนมากที่สุดคือกลุ่มคนที่เป็น วัยรุ่น
เรื่องของคนที่อายุยังไม่มากนัก

เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ ส่วนอีกหนึ่งคลิปที่ได้รับรางวัลนะครับ Directors General Pick ทีมที่ได้รับคัดเลือกก็คือทีม The Jelly Peak นะฮะ ใช้แนวคิดถอยหลังผ่านภาพถ่ายครับ แนะนำการท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ผ่านสายตาตนเองแทนภาพถ่ายผ่านเลนส์กล้อง ซึ่งทางอพทเนี่ยจะนำคลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับไปเผยแพร่เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวอย่าง